อันนี้ก็มาขี่อยู่หน้ารถพยาบาล
เปิด ทางเหมือน กันเลยหลบหน่อยหลบหน่อย

นี่รถพยาบาลครับรถฉุกเฉินครับ

เขาไม่ให้ขี่ตามรถฉุกเฉิน

เพราะเผื่อว่าต้องเปลี่ยนเลนกระทันหัน

เจ้าหน้าที่มูลนิธิกุศลธรรมภูเก็ตศูนย์ควนยาง

เขาบอกว่าเป็นเหตุการณ์ที่ตนเองเนี่ยพร้อมกับเจ้าหน้าที่มูลนิธิกุศลธรรม

โอ้โหคุณผู้ชมแล้ววีหว่อวีหว่อไม่ประกาศแจ้งเตือนแบบนี้
แสดงว่าต้องไปอย่างเร่งด่วน
แต่ระหว่างเดินทางมาถึงวงเวียนปลาโลมาริมหาดป่าตองครับ
ก็โดนวัยรุ่นชายขี่มอเตอร์ไซค์ปาดหน้ามา
แล้วก็มาขั้นกลางระหว่างรถเจ้าหน้าที่สองคัน
คันหนึ่งอยู่ข้างหน้าอีกคันหนึ่งคือคันเจ้าของกล้องหน้ารถนี่แหละคุณผู้ชมฮะ

เบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวาเบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวาแบบนี้ลักษณะก่อกวน
เมาหรือเปล่าพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งไม่ แน่ใจนะเขาไม่แน่ใจ เออ
แต่ว่าทางรถฉุกเฉินก็บีบแตรแล้วประกาศออกไมค์แล้ว
แต่ก็ทำเหมือนไม่สนใจฟังเพลงอยู่หรือเปล่าทำไมไม่ได้ยินล่ะ
สุดท้ายที่เรื่องนี้คุณผู้ชมถ้าเป็นชาวเน็ตก็ต้องบอกว่าคุ้ม
เรื่องนี้มันคุ้มค่าเน็ตจริง เพราะจบไม่สวยครับ ทำไม
หลังจากรถฉุกเฉินนำส่งผู้ป่วยเสร็จ
นี่ไงอันนี้เมื่อกี้แยกไปแล้วนะส่งผู้ป่วยเสร็จเรียบร้อยแล้ว
จบสิเรื่องนี้ ทำไมอะยังไม่จบอะสิ คุณสมพงษ์บอกเจ้าตัวได้รับแจ้งเหตุต่อทันทีเลยนะ
มีอุบัติเหตุรถยนต์ชนมอเตอร์ไซค์
เดี๋ยวก่อน คุณสมพงศ์ก็ยอมรับว่าในใจคิดไว้ลึก
เฮ้ย ไอ้วัยรุ่นเมื่อกี้หรือเปล่าวะไอ้มอเตอร์ไซค์ที่ขี่ปาดเมื่อกี้หรือเปล่าวะเออ แล้วมอเตอร์

ใช่จริงครับ คุณผู้ชมครับใช่จริงครับ เฮ้ย
คันนี้เลยครับที่ขี่มาก่อกวนและขั้นกลางระหว่างรถฉุกเฉินสองคัน

เยินเลยมอเตอร์ไซค์ทางซ้ายเยินเลยครับ โอ้โหนอนอดโอยอยู่เจ็บปวดอยู่เลย คนวัยรุ่นคนเคลียร์
ขาหักสองท่อนคุณผู้ชม

ตัวเองก็คือคุณสมพงศ์เนี่ยนะก็ในฐานะที่ก็ต้องทำหน้าที่นะ
ก็นำตัวมาส่งรักษาที่โรงพยาบาลครับ

ชาวเน็ตส่วนใหญ่ก็เห็นใจนิดนึงนะเห็นใจนิดนึงว่า
เออก็ขาหักตั้งสองท่อนก็น่าจะเจ็บแหละ
แต่บางส่วนก็มองว่าเวรกรรมนี้มันไม่ต้องรอชาติหน้าเลยเนอะ

ผู้ขับขี่หรือคนเดินเท้าได้ยินเสียงสัญญาณไซเรนขอทางฉุกเฉิน
ต้องหลบให้ครับ ห้ามขัดขวางในทุกกรณี ค่ะ
ฝ่าฝืนต้องระวังโทษปรับไม่เกินห้าร้อยบาท
ตามพรบจราจรทางบกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง มาตรา เจ็ด

ถ้ามีหลักฐาน สืบสาวราวเรื่องได้ว่าคุณจงใจขัดขวางเนี่ย
แล้วทำให้ผู้ป่วยที่อยู่ในรถฉุกเฉิน
เสียชีวิตเนี่ยคุณมีความผิดด้วยนะ